เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพแสนศุกร์ที่ชนบุรีนะคะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงที่หน้าร้านยำตรงนี้ค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบนะคะอยู่ในซอยร้านอาหารจริน
มีคนถูกยิงนะคะชื่อว่านายเทวินชมเพลหรือออยค่ะ
อายุยี่สิบห้าถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
กระสุนเข้าที่ลำตัวเนี่ยสามนัดที่หน้าอกอีกหนึ่งนัด
นี่ยังมีร่องรอยของคราบเลือดอยู่เลยนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ในจุดเกิดเหตุมีกองเลือดมีปลอกกระสุนปืนอยู่เจ็ดปลอก
เกลื่อนพื้นเลยนะคะเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ในการประกอบสำนวนคดีคนก่อเหตุค่ะ
ชื่อว่านายบอลใบชานะคะหลังก่อเหตุก็ขับรถเก๋ง
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีนะคะ จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะนางสาวอายซึ่งเป็นแฟนของในออยผู้ตาย
ไปโพสต์ด่านางสาวน้ำที่เพิ่งไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกมา
บอกว่าสวยเพราะทำศัลยกรรมมาทั้งตัวลักษณะแบบนี้นะคะ
นี่เป็นข้อมูลที่ทางตำรวจได้มา นางสาวน้ำก็เลยไม่พอใจ
นางสาวน้ำไปบอกในบอนใบชาหัวหน้าแก๊งใบชาว่าไปเคลียร์ให้หน่อย

อยากจะให้ นางสาวอายเนี่ยขอโทษ นี่นะคะนางสาวอายไม่ยอมขอโทษ
นี่คือบอลใบชานะคะเป็นหัวหน้าแก๊งใบชาที่เป็นมือยิงแล้วก็ยังหลบหนีนะคะ
คือเหมือนกับไปบอกให้ในบอลไปเคลียร์ให้หน่อย
เช้ามืดวันนี้นางสาวอายกับนายออยก็นั่งดื่มกินอยู่ในร้าน
เห็นในบอลใบชาขับเก๋งมาพร้อมกับนางสาวน้ำและในนิวแฟนของนางสาวน้ำ
ในออยก็เรียกในบอลว่ามาดื่มด้วยกันไหม

จากนั้นเนี่ยนางสาวน้ำก็เลยเคลียร์กับนางสาวอายแต่ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
นางสาวอายตบหน้านางสาวน้ำในออยเห็นก็ลุกขึ้นไปเหมือนกับจะไปห้ามจะไปช่วยนะคะจะไปช่วยแฟนสาวของตัวเอง
ในบอลเห็นว่าในออยเหมือนกับว่ามีปืนอยู่ที่เอวด้วย
ในบอลก็เลยชักปืนยิงใส่ในออยก่อนเลยค่ะ

ออยวิ่งหนีไปสักยี่สิบเมตรสุดท้ายในบอลก็วิ่งตามไปแล้วยิงซ้ำ
ยิงเสร็จก็ขึ้นรถเก๋งขับหนีไปจากจุดเกิดเหตุพร้อมกับนางสาวน้ำและนายนิวค่ะ
มาอีกทีก็เสียงปลาแก้วปลาขวดกันแล้วก็
เสียงปืนได้ยินแค่เนี้ยแล้วก็มาอีกทีหันไปที
ผู้ชายที่โดนยิงตายเขาหนีไปทางนู้น หนีไปทางนู้นอะคือโดนยิงไปแล้วหลายนัดแล้วเสียงปืนแหละก็เป็น ตอนนั้น
ไม่ตายคือไปตายระหว่างทาง แล้วพอทราบไหมครับว่ามันเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร เห็นว่าเรื่องเรื่องผู้หญิงเรื่องโพสต์ด่าอะไรกันนี่แหละ เรื่องเพราะว่าทาง
ทีนี้ค่ะนายอำนาจชมเพ็ญอายุห้าสิบสามเป็นพ่อของผู้ตายนะคะ
บอกว่าโอ้โหทำกันแบบนี้มันเกินไปมาก

ทำไมถึงขั้นต้องมาฆ่ากันตายแบบนี้
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ก็อยากจะยิงมันให้ตายเหมือนเหมือนมันเหมือนเหมือนมันยิงลูกเรา

ความรู้สึกผมผมก็ไม่อยากจะเอาเรื่อง

เรื่องแค่นี้เองเรื่องผู้หญิงทะเลาะกัน แล้วก็รู้จักกันหมดแล้ว อืมใน
บอลใบชามือยิงยังคงหลบหนีอยู่ยังจับตัวไม่ได้นะคะเรื่องของผู้หญิงทะเลาะกัน ยิงกันตายง่ายเลยกันฮะ นะคะ